ไม่ใช่เรื่องความรักหนุ่มสาวคุณผู้ชมค่ะ
แต่เป็นความรักความศรัทธาต่อพ่อปู่แม่ย่า

พูดมาแบบนี้หน้าลูกสาวลอยมาเลย
ลูกสาวพญานาคคุณลาล่าอาสยาม
แล้วก็น้องสาวธัญญานี่

ถือองค์ปู่องค์ย่าพญานาคแล้วก็มีสิ่งดีเกิดขึ้นกับพวกเธอมากมาย
เรียกได้ว่าเห็งรับทรัพย์มาตลอด
ล่าสุดตรุษจีนที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ย
สองคนไปถึงที่มหาเทวาลัยบางกระเจ้าสมุทรปราการค่ะ
กราบขอพรท่านเสริมความเป็นสิริมงคลในเทศกาลตรุษจีน
ดิฉันก็เพิ่งทราบว่ามีที่แห่งนี้ด้วยนะ
ต้องไปโซนอุดรอย่างเดียวนะฮะ
แวะกันไปได้มีเรื่องราวเกิดขึ้นแบบนี้
คุณผู้ชมพวกเธอตั้งใจกะว่าจะไปไหว้เฉยพี่แจ๊ค
จู่อาจารย์มิกกี้อาจารย์ที่สาวลาล่าธัญญาเคารพมาก
มาบอกว่าพ่อปู่แม่ย่าท่านอยากให้สองคนเนี่ยรำถวายท่าน
เธอบอกว่าอุ๊ยมาปั๊บฟังแบบนี้ขนลุกเลยค่ะ
แล้วก็รำไปน้ำตาคลอไป
คุณผู้ชมรำถวายท่านตามที่ท่านขอมาด้วยค่ะ
ยัมปิ กายาวาจาจิตตังมัง
อะปกติเคยเห็นกันแต่รำชุดไทยใช่ไหมนี่ชุดไม่ใช่อุปสรรคค่ะความศรัทธาอยู่ที่ใจล้
ชุดดงชุดแดงกี่พงกี่เผารำได้หมด รำฟ้อนไปเลย
เพื่อความปังของพวกเธอเธอบอกแบบนั้นยังอยู่ที่ข่าวของลูกสาวพญานาค
น้องธัญญาล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาถือเลิกงามยามดีรับรถคันใหม่ป้ายแดง
เมื่อเช้าเลยวันนี้บอกเลยว่าสีแดงมันปัง น้องบอกว่าทำงานเก็บเงินซื้อรถคันใหม่ป้ายแดง
เป็นของขวัญให้กับตัวเองค่ะเหนื่อยมาทั้งปีเนาะน้องธัญญาคนสวยคนเก่ง
อีกอย่างที่พวกเราสามคนอยากชมก็คือเลขทะเบียนรถหนูหลบทางป้ายนิดนึงพี่พี่จะดูนิดหนึ่งเออ
นี่แหละค่ะงานนี้สาวธัญญาแล้วก็คุณแม่นะคะแล้วก็สาวลาล่าผู้จัดการส่วนตรงส่วนตัว
เดินทางไปรับรถคันใหม่ป้ายแดงพร้อมส่งภาพนี้นะคะส่งตรงมาให้น้องรถเบน
ดูก่อนเลยเหรอดูก่อนใครเลยเหรอ
เขาไปซื้อบีเอ็มแต่ส่งภาพให้น้องรถเบนท์
รถตรงนี้รถคันนี้มีชื่อด้วยอุ้ยฟังแล้วมันมงคลไปหมด

นี่ แจ็คกะลีน นึกว่าแจ็คกะลีนแล้ว

คนขยันก็แบบนี้แหละคุณผู้ชมนะตอบแทนความเหนื่อยตัวเอง
หลังจากที่น้องรับรถเสร็จขับมาถึงบ้าน
เรียนเชิญค่ะเชิญอาจารย์ก่อน
มาเจิม เลย พระอาจารย์มาเจิมแบบนี้ได้เหรอ

ขอแสดงความยินดีกับน้องธัญญาอีกครั้ง

ขนเงินขนทองปังนะจ๊ะสาวธัญญา

เอ็กคลูซีฟมาให้น้องรถเบ้นของเรานะคะ
ไม่ได้นะตั้งแต่ว่าน้องเนี่ยแบบ
มาฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานองค์พญานาคเนี่ย
ชีวิตปังชีวิตดังเราอ่านข่าวกันแทบทุกวัน
จนวันนี้มีรถหรูแล้วคุณผู้ชมดูสิ

ฟิน ไม่ต้องปอเช่ก็ได้
ปอเช่อันนี้ก็ได้อยู่อันนี้ก็ฟินอยู่ โอ้โหมันปัง